พาไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะชาวบ้านเขาถ่ายคลิปร้องเรียนไงว่าเนี่ยมีการมั่วสุมกันเล่นการพนันชนไก่แล้วมีนักพนันเป็นสิบเลยนะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมอุ้ยนักพนันแตกฮือค่ะ ท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่จับได้ก็จริงนะจับได้หกคน ครับ
ซึ่งหกคนนี้เป็นผู้สูงวัยไงวิ่งหนีไม่ทันแล้วแต่ว่านักพนันคนอื่นนี่คือหนีไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ
นี่เป็นสภาพบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปจับกลุ่มค่ะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะ
นี่คุณผู้ชมคลิปนี้ก็ถูกโพสต์ขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าศาลาเนี่ยไปบุกเข้าจับกลุ่มนักพนันไก่ชนอยู่ที่สวนปาล์มบ้านทุ่งปรือ ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปสืบทราบได้ว่าในสวนปาล์มแห่งเนี้ยมีการลักลอบชนไก่กันทุกวันอาทิตย์เลย นักพนันก็จะ หมุนเวียนเข้าออก จำนวนมาก มาเลยมาเลยจับจับ จับจับ
พอเห็นเจ้าหน้าที่นักพนันชนไก่หลายสิบคนเนี่ยนะคะเขาก็วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเพราะว่าอะไรเขาถึงรู้รู้ไหมเขาจัดกำลังกันมีจัดเวรอยู่รอบๆสนามชนไก่เนี่ยแหละคอยส่งสัญญาณพอเจ้าหน้าที่มาปั๊บเนี่ยก็จะได้หนีกันทันแต่ท้ายที่สุดแล้วดูสิคะเจ้าหน้าที่เนี่ยรวบตัวนักพนันได้หกราย

แล้วก็มีสังเวียนไก่ชนชั่วคราวยาวสามเมตรหนึ่งสังเวียนก็ต้องนำทั้งหมดเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีโดนเรื่องฝ่าฝืนพรบฉุกเอ่อที่พรกฉุกเฉินแล้วก็ร่วมกับพวก ลักลอบ เล่นการพนันนะคะอันนี้ก็แน่นอนค่ะถือว่าเป็นความผิดเจ้าหน้าที่นอกจาก นี้เขายัง ได้ตรวจยึดรถมอเตอร์ไซค์ไดนัวกันนัวสองกันนะ มีกุญแจกี่กันนะ้สิบห้าคันจอดอยู่ห่าง สนาม ชนไก่ ไปสักร้อย เมตรเพราะฉะนั้น รถมอเตอร์ไซค์ที่ยึดได้เนี่ย เดี๋ยวต้อง ไปตาม ตัวมาว่าผู้ครอบถึงนั้นบาปีสองส่วนออกตีว่ารถเนี้ยอันนี้ ตั้งใจมาเล่น
รองทั้ง สิบห้า คันเนี่ยคือใครจะได้สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ